เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หอพักแถวปฐุมธานี
ผู้ชายคนนี้เธอบอกว่าเธอเป็นน้องชายของผู้เสียชีวิต
นี่ค่ะเขาบอกว่าพี่สาวถูกแฟนหนุ่มฆ่านี่คลิปแรกค่ะ
เห็นไหมคะผู้ชายเนี่ยนี่ลูกศรสีแดงอะค่ะ
นั่นแหละแฟนนุ่มของผู้ตายส่วนลูกศรสีเขียวผู้ตายค่ะ
เห็นไหมกอดคอเข้าไปภายในหอพัก
เหตุการณ์เกิดสักประมาณช่วงเย็นของวันที่สิบสี่เมษายนที่ผ่านมา
อันนี้เป็นคลิปแรกมุมแรกค่ะ
ส่วนคลิปที่สองมุมที่สองเกิดขึ้นในวันเดียวกัน
แต่ตอนนั้นเริ่มพบค่ำแล้วผู้ชายสองคนค่ะ
คือตามรายงานข่าวบอกว่าเป็นเพื่อนของผู้ตาย
ผู้ตายชื่อว่าน้องเนยคุณเนยนะคะอายุยี่สิบห้าปี
ฝ่ายผู้หญิงคุณเนยโทรไปตามเพื่อนร่วมงานสองคนมาให้ช่วย
แล้วเพื่อนก็รออยู่ที่หน้าห้อง
มุมนี้เนี่ยคือกล้องชั้นสองของหอพักแห่งเดิมนะคะ
สักพักหนึ่งคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าผู้ชายคนนี้สองคนยืนรอก่อน
แล้วเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งประตูบานนั้นแหละค่ะ
ที่อยู่ตรงหน้าผู้ชายสองคนจะเปิดแง้มออกมา
อันนี้เปิดแล้ว ผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้าไปก่อนเลย
ส่วนอีกคนหนึ่งลักษณะเหมือนกันเชิงเห็นไหม
เหมือนยักแย่ยักงันกันอยู่อะ อ่า คืออยู่หน้าประตู

คุณผู้ชมค่ะพอเข้าไปเสร็จปุ๊บ
นำตัวน้องเนยออกมาในสภาพคือสะบักสะบอมค่ะ
แล้วสักพักหนึ่งน้องเนยล้มซุดอยู่ลงกับพื้น
นั่นไงล้มแล้วล้มลงกับพื้น
ผู้ชายสองคนนี้ที่บอกว่าเป็นเพื่อนคุณเนยเนี่ย
พาคุณเนยไปส่งที่โรงพยาบาล
สุดท้ายคุณเนยเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
เพราะคุณหมอบอกว่าคุณเนยเสียเลือดเยอะมาก
เพราะเธอถูกแฟนนุ่มที่ชื่อว่าในเก่ง
อายุยี่สิบสี่ปีใช้มีดปลายแหลม
จ้วงแทงไปที่ปอดจ้วงแทงไปที่ลำไส้นี่ค่ะ
นายเก่งนะคะคือสองคนเนี่ยคบกันมาได้ปีกว่า
แต่ว่าทะเลาะกันคุณเนยย้ายออกไปอยู่ที่บ้าน
กับคุณพ่อคุณแม่และสุดท้ายนายเก่งบอกว่าขอเคลียร์ใจ

สุดท้ายเคลียร์กันไม่ลงนะคะ
นายเก่งตัดสินใจใช้มีดจ้วงแทงเลยค่ะ

หัวอกคุณเป็นแม่คุณแน่นอนค่ะ
เศร้าเสียใจนี่คือบรรยากาศการจัดงานศพของน้องเนยนะคะ
คุณแม่ของน้องเนยวัยห้าสิบห้าปีเราพยายามไปพูดคุย
แต่เราก็เข้าใจนะคะเราเข้าใจเพราะแม่บอกว่าไม่อยากให้ข่าว
ไม่อยากพูดคุยตอนนี้ทำใจไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้น
เพราะอะไรรู้ไหมคุณทำไมนอกจากต้องสูญเสียลูกสาวคนเดียวของคุณแม่แล้ว
คุณเนยผู้เสียชีวิตนะคะเธอมีลูกชายวัยเจ็ดขวบด้วย

นี่แหละคือคำถามคุณยายถามว่าแล้วหลานฉันจะอยู่ยังไง
กลายเป็นว่าต้องกำพาแม่ไปเลยนะคะ
ไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับใครอีกค่ะ
ก็เลยอยากให้ตำรวจเร่งจับกลุ่มตัวนายเก่งให้ได้ให้เร็วที่สุด
ผู้กำกับสพเมืองปฐุมธานีนะคะบอกว่า
ตอนนี้ส่งตำรวจลงพื้นที่ไปหาเบาะแส
แล้วรวบรวมพยานหลักฐานขอสารอนุมัติออกหมายจับ
นายเก่งคนนี้ชื่อจริงก็คือนายวัชิระ ชาวสะเกด
อายุยี่สิบสามย่างยี่สิบสี่ปีตอนนี้ขอสารอนุมัติออกหมายจับเรียบร้อย
เก่งอยู่ที่ไหน ถ้าฟังอยู่ไปมอบตัวกับตำรวจสภ.เมืองปทุมธานีซะนะ